นี้กองทัพต้องเรียกว่ากองทัพรถสิบล้อเขาจะมาทวงถามการแก้ปัญหาราคาน้ำมันแพง เนี่ย

ประชาชนทุกกลุ่มหากเรียกร้องเพื่อคนในกลุ่ม
ยังไม่รับข้อเสนอไปแล้วเหรอที่รัฐบาล

จะให้ สามพัน กับกลุ่มรถบรรทุกอะ
แต่อยู่ในสหพันธ์ทั้งหมดนะฮะสี่หมื่นคันไปแล้ว
ถ้าเอาไปแล้วก็จบไปแล้วถ้ามองว่าจะทำเพื่อตัวเอง

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
บอกว่าแกนนำไปทบทวนได้ไหม

ราคาน้ำมันมันปรับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง

ใช่ครับพวกเราก็เดือดร้อนฮะนะฮะ
รัฐบาลก็ช่วยเหลือท่านนายกบอกแบบนั้น

แต่ท่านบอกว่ามันต้องดูกลไกของต่างประเทศด้วย
ว่าจะยังไงต้องเข้าใจสถานการณ์โลกด้วย
คือตอนนี้นายกพยายามจะชี้ว่าไอ้น้ำมันเรามันแพง
เพราะน้ำมันราคาน้ำมันตลาดโลกมันแพง
เป็นไปตามกลไกของตลาดโลกใช่ไหมคะ
นายกุฤษสมบัติสิริครับประหลัดกระทรวงพลังงาน
ท่านขอความเห็นใจจากกลุ่มรถบรรทุกนะฮะ
กดดันให้ตรึงราคาน้ำมันบอก ยี่สิบห้า บาทต่อลิตรเนี่ย

เพราะปัจจุบันใช้เงินกองทุน เจ็ดพัน ล้านบาทต่อเดือน
เพื่อตึงราคาน้ำมันให้อยู่ลิตรละสามสิบบาทต่อลิตร
ราคาจริงมัน สามสิบสี่ บาทต่อลิตร
ตอนนี้เงินกองทุนติดลบไปแล้วเท่าไหร่รู้ไหมฮะ

จะขอกู้เงินมาเป็นสภาพคล่องแล้ว

ส่วนการตรึงโอ้โหนี่ก็ข่าวร้ายคุณผู้ชมฮะ

ที่จะสิ้นสุดเดือนมีนาคมคือเดือนหน้านี้

ราคาก๊าซหุงต้มภาคครัวเรือน

แต่สำหรับคนที่มีรายได้น้อยเดี๋ยวเขาจะช่วยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
นะฮะเดี๋ยวรายละเอียดคงออกมาปลายเดือนนี้แหละ

คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ทวิตข้อความเดือดมากเลย

บอกว่าประชาชนเบิกค่าน้ำมันไม่ได้ต้องจ่ายเองทุกบาททุกสตางค์
แต่ลุงใช้ทุกอย่างฟรีจากภาษีประชาชน
บ้านหลวงฟรีน้ำไฟฟรีน้ำมันฟรี
อาจจะไม่เข้าใจว่าประชาชนเดือดร้อนยังไง

ลองรับเงินเดือนวันละสามร้อยบาทแล้วจ่ายทุกอย่างเองดูไหม
จะได้เข้าใจความเดือดร้อนของประชาชน

เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะวันนี้จับตาด้วยนะคะ
เพราะคุณอภิชาติบอกว่าไม่ใช่เฉพาะรถบรรทุกนะครับ
ใครก็ตามที่เดือดร้อนจากการใช้น้ำมันแพงมารวมตัวกัน
ซี่เขาก็เอาด้วยนะคะเรื่องของแก๊สนะคะ
ทีนี้สิ่งสำคัญคือมากกว่านั้นเตรียมที่จะปรับ
เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องของการขนส่ง
แปลว่าจะบวกรวมเข้าไปในราคาสินค้านะคะ
สุดท้ายเราต้องควักเงินจ่ายเพิ่มหรือเปล่า